สวัสดีครับแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าเราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆอีกครั้งหนึ่ง
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตามยอดดอยยอดภู
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยฝนจะเพิ่มขึ้นครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ

บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

เพราะว่าขณะนี้เองมีการก่อตัวของร่องฝน
หรือว่าร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณดังกล่าว

บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกเป็นพิเศษ

จะมีการแผลลงมาทางตอนล่างนะครับ

จากบริเวณทางตอนบนแผลลงมาด้วยครับ

ในขณะที่ร่องฝนนั้นก็จะถูกดัน

ในพื้นที่ภาคกลางฝนจะเริ่มตกเพิ่มขึ้น

นอกจากนี้เองนะครับตอนนี้มีการก่อตัว
ของพายุหมุนเข็ดร้อนหนึ่งลูก

พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณมหา
กำลังจะเจาะขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวัน
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ก็เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมทางท้องทะเลจะเดินเรือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคลื่นที่มีลักษณะเป็นสีเขียว
ก็คือคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร จะประชิดตามแนวชายฝั่งนะครับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
สำหรับสถานการณ์ฝนจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้
สังเกตว่าฝนค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณพื้นที่ตอนกลางพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
ส่วนอุณหภูมินั้นสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินดีๆนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวคือบริเวณที่มีอากาศหนาวจัดนะครับ
มีการแผลลงมาบริเวณทางตอนกลางของประเทศจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็หมายความว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเย็นๆลงในช่วงเช้านะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนกลางอาจจะไม่หนาวเย็นมากนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการคำนวณอุณหภูมินั้นไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณ

โอกาสการเกิดฝนในวันนี้อยู่ที่๑๗๐องศาเซียดของพื้นที่และตกหนักบางพื้นที่นะครับ
การเกิดฝนในวันนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

เป็นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ช่วงระยะเวลาในการเกิดก็คือช่วงบ่ายวันนี้
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
ช่วงเวลาเดิมครับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป
โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นและวันนี้คาดการณ์ว่าฝนจะมีการ
กระจายตัวเยอะกว่าเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางกลับจากที่ทำงาน
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงวางแผนการเดินทางด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป